เอามาดูเตือนภัยกันหน่อยนะคะเรื่องเตือนภัยสำหรับคนขายอาหารแถวแถว
นนทบุรีนะคะโจรสาวผมทอง ทำทีเข้าไปในร้านไปซื้อของ ทำไม
แล้วก็บอกว่าซื้อไก่ห้าสิบบาทมาแล้ว
มาซื้อไก่ห้าสิบบาทหลังจากนั้นเธอก็จ่ายเงินไป

หลังจากนั้นเธอก็เอ่อจ่ายเงินไป
ไม่ใช่แล้วพี่หนูทอนครบจะเปิดกล้องวงจร
นะคะ และเป็นการนำเรื่องราวมาเตือนภัยให้กับร้านค้าต่างๆนะคะ ปากเกร็ดนนทบุรีระมัดระวังจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อค่ะ